ใช้ขวดเบียร์ที่ตีเป็นปากฉลามแทงเข้าไปที่ใบหน้ากับลำคอ
จนทำให้เขาเสียชีวิตตอนนี้พ่อแม่แล้วก็
ครอบครัวเนี่ยเดินทางมารับศพแล้วนะคะคุณพ่อบอกเลยว่าทำใจไม่ได้อะ
ทำใจไม่ได้เลยต้องมาสูญเสียลูกไปแบบนี้
ลูกเพิ่งจะเข้าไปเป็นทหารประจำการได้ห้าเดือนเท่านั้นเอง
และบอกเลยว่าจะไม่ให้อภัยคนก่อเหตุ
คำว่าเมาแล้วขาดสติไม่ใช่ข้ออ้าง
คือเมื่อวานผู้ต้องหาเนี่ยร้องห่มร้องไห้
บอกเมาไม่รู้เรื่องสำนึกผิดมาก
คือแบบร้องไห้ จะเป็นจะตาย ได้คิดว่าตัวเอง จะ เนี่ย
เนี่ยกับสิ่งที่ตัวเองทำไป แต่พ่อแม่เขาบอกว่า
มันไม่ใช่ข้ออ้าง เขาต้องมาเสียลูกชายเขาที่ไปรับใช้ชาติ
ไปเกณฑ์ทหารด้วยเรื่องแบบนี้หรือ
ใช่แล้วลูกเพิ่งจะอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเองยังมีอนาคตอีกไกล
ลูกชายไม่ได้ไปเที่ยวงานสงครานนะ ไปลาดตระเวน
ประจำหน่วยปฏิบัติการที่หนองคาย
ในการดูแลความเรียบร้อยช่วงสงคราน ไประงับเหตุ ค่ะ อืมเนี่ย
ร่วมกับตำรวจอะช่วยกันระงับเหตุอืม
กลายเป็นว่าเขาต้องมาเสียชีวิตในหน้าที่นายสมบูรณยศมา
แล้วก็นางสวลีสับอาสาพ่อแล้วก็แม่รวมถึงพี่สาวและญาติพี่น้อง
ของพลทหารพลนิกรนะคะก็ได้เดินทางมารับศพ
ที่โรงพยาบาลหนองคายค่ะโดยครอบครัวบอกว่าจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดป่าบึงแก้วที่บ้านดอนบกอำเภอรัตนวาปีและจะจัดพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองจะเดินทางมาร่วมพิธีด้วยค่ะ
นายสมบูรณ์ผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าพลทหารพลนิกรเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก
มีลูกสองคน คนโตคือพี่สาว พลทหารพลนิกรเป็นลูกชายคนเล็ก เข้าประจำการพลทหารได้แค่ห้าเดือนเองค่ะ
แล้วมาเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ไม่มีพ่อคนไหนทำใจได้
โดยก่อนที่ลูกจะติดทหารเนี่ยนะคะพลทหารพลนิกรทำงานเป็นช่างเชื่อมบริษัทแห่งหนึ่งที่ชลบุรี
ก็กำลังเรียนต่อมัธยมไปด้วยเพราะว่าพลทหารพลนิกรเนี่ยจบแค่ชั้นปหก
แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อทันทีเพราะว่าครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรอะค่ะ
พ่อบอกว่าลูกชายเป็นคนนิสัยดีจิตใจดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้านายนพดลจะอ้างบอกว่าทำไปเพราะเมาขาดสติ
พ่อบอกพ่อรับไม่ได้จะอ้างบอกว่าไม่รู้ตัว
แล้วก็ทำให้คนอื่นตายแบบนี้มันไม่ได้อืม
ขอให้ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมให้ถึงที่สุด
ถ้าญาติผู้ต้องหาอยากจะมากราบศพคุณพ่อยินดีนะ
แต่จะไม่ยกโทษให้นายนพดลเด็ดขาดค่ะ
ขณะที่ร้อยตรีวาสุกรีศรีเหลาหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดหนองคายนะฮะ
ก็เป็นหัวหน้าชุดของพลทหารพลนิกรที่เสียชีวิต ค่ะ
บอกว่าพลทหารพลนิกรเป็นคนดีครับอุปนิสัยเรียบร้อย
เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาชอบช่วยเหลือเพื่อนและผู้อื่นอยู่เสมอ
จะมีการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเรื่องการจัดงานศพให้ทั้งหมดนะฮะ
สำหรับทางกองทัพ พร้อมกับจะจัดงานให้อย่างสมเกียรติ
ตามแบบธรรมเนียมทหาร ส่วนประกันชีวิตที่ปกติแล้วทางทหารเกณฑ์
จะทำกับหน่วยเนี่ยอยู่ระหว่างการสรุปเกี่ยวกับ
ลักษณะของคดีการเสียชีวิตแต่ค่าประกันก็จะได้รับในวงเงิน
ประมาณสองแสนบาทหรือมากกว่ามีค่าสินใหม่ทดแทนทหารบก
อีก สองหมื่นแปดพัน บาท รวมทั้งสวัสดิการอื่นๆด้วย
ที่กำลังดำเนินการกันอยู่ค่ะคนดีดีต้องเสียชีวิตทุกครั้งเลยนะ
อืม ส่วนทางคดีนะครับตำรวจสพเมืองหนองคาย
บอกว่าขณะนี้นำตัวผู้ต้องหาก็คือนายนพดลไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดหนองคายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีญาติของผู้ต้องหามาติดต่อขอประกันตัว นายนพดลก็มีอาการเครียดตลอดเวลา
ตำรวจยืนยันว่าทำสำนวนอย่างรอบครอบรัดกลุ่มจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
มีตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์นะ ค่ะ
ก่อนที่พลทหารพลนิกรจะเข้าไปช่วยระงับเหตุแล้วถูกขวดปากฉลามแทงเสียชีวิต

ซึ่งเขาก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน ใช่ คนนี้ใช่ไหมที่ถูกบาด
ดาบตำรวจประเสริฐรอดชมพูพบหมู่สพเมืองหนองคาย
ระงับเหตุทะเลาะวิวาสในวันเกิดเหตุแล้วถูกชกนะฮะ
จนบาดเจ็บที่จมูกที่คางที่นิ้วก็ถูกของมีคมบาดเย็บหนึ่งแผล
นี่ฮะอืมคือตำรวจก็โอ้โหเอาไม่อยู่ทหารเขาก็มาช่วยไงค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจก็เจ็บทหารก็ตายนะครับ ดาบประเสริฐบอกว่าวันเกิดเหตุ
ระงับเหตุนะครับอ่าซึ่ง พลทหารพลนิกรเนี่ย
ถูกทำร้ายแล้วตอนที่ตำรวจกับทหารเข้าไประงับเหตุนะ
คนที่ทำร้ายผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอะ เห็นทหารจะเข้ามา ค่ะ
บอกตำรวจว่ายังไงรู้ไหม ทหารเกณฑ์อย่ามาแสดง อืม
ตำรวจมาเนี่ยเดี๋ยวจะชกให้ ก็แปลว่ามีสติรู้นะ
ว่าตอนนั้นมีทั้งทหารและตำรวจอยู่ตรงนั้น ใช่
บอกทหารเกณฑ์อย่ามาแสดงคงจะเหมือนกับว่าอย่ามาทำเป็นห้ามเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจก็อย่ามานะเดี๋ยวจะชกให้นี่พูดอย่างนี้เลยฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ชกตำรวจจริงนะครับ ดาบประเสริฐบอก
ห้ามกันยังไงก็ไม่ฟังตอนนั้นอะ อืม
ไปก็มันก็โวยวายบอก
ทหารทหารกูไม่กลัวทหารเกณฑ์อย่ามาแสดง
ตำรวจมากูก็ไม่กลัวมากูตี
ผมก็เดินเข้าไปหามันก็ตีจริง
ตัวที่ทุบขวด ตัวนั้นแหละตัวเก่งที่สุด
ฟังดาบประเสริฐเล่าให้ฟังเนี่ยว่าไอ้นี่ไอ้ตัวเก่งเลย
เก่งสุดเก่งที่สุดเนี่ยคือแล้วพ่อแม่ที่ไหนเขาจะรับได้อะค่ะ
ทีนี้พูดถึงพลทหารพลนิกรหน่อยนะคะชื่อเล่นเนี่ยชื่อจ๊อปอายุยี่สิบสองปีนะคะ
พ่อแม่เนี่ยหย่าร้างตั้งแต่เล็กแล้วก็มียายชื่อนางมาลีสุชาเป็นคนเลี้ยงดูมาตั้งแต่สองขวบค่ะ
พอถึงกำหนดเข้ารับการเกณฑ์ทหารก็รับการตรวจเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยการจับสลากรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลัดที่สอง
สังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปีที่แล้ว
แล้วก็เข้าปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยที่หนองคายเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
แล้ววันสุดท้ายของการปฏิบัติภารกิจของเขาก็คือเที่ยงคืนวันที่ สิบสี่ เมษายนนั่นแหละค่ะ
ไปออกลาดตระเวนแล้วก็ระงับเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทร่วมกับตำรวจสภเมืองหนองคายที่ศูนย์การค้าเอเชียพีค
แล้วก็ถูกนายนพดลคนนี้ใช้ขวดปากฉลามแทงเข้าที่ใบหน้าและลำคอจนเสียชีวิตค่ะ
ก็มักจะใช้เหตุผลเดิมหงายการ์ดใบเดิมเมาไม่รู้เรื่องเหมือนกับพวกเวลาบุกเข้าไปในโรงพยาบาล